ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะครับ
สำหรับโครงการเช่าของผู้มีรายได้น้อยระยะที่หนึ่งนะครับ

มีทั้งหมดสิบสี่โครงการทั้งหมดกว่า สี่พันสามร้อย หน่วย
กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับในทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังจะก่อสร้างเสร็จอีกไม่เกินสองปีข้างหน้า
มาดูกันหน่อยครับว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดของประเทศไทยกันบ้าง
พื้นที่แรกคุณผู้ชมเป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมากที่สุด

เขาบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดที่ทำเอามา
เพราะว่าเป็นพื้นที่ใกล้กับเมืองอุตสาหกรรม
ใครที่ไปทำงานย่านชานเมืองอย่างสมุทรประการก็สามารถไปเช่าได้
โครงการนี้มีโครงการสูงเป็นตึกสี่ชั้นนะครับ
มีทั้งหมดหนึ่งพันยี่สิบเก้า หน่วย
เหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ชานเมืองต้องการที่อยู่อาศัย
ก็สามารถไปเช่าโครงการนี้ได้มีเป็นพันหน่วยทีเดียว
ก็เหมาะในย่านของชานเมืองครับ
ต่ออีกหนึ่งพื้นที่เป็นภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ
อยู่ในพื้นที่ของแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี

ภาคกลางไปดูทั้งหมดมี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม หน่วย

แก่จังหวัดพระนครศรีอายุทยาที่โรจนะ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วย
จังหวัดฉะเชิงเซาอยู่ที่อำเภอบางประกงห้าร้อยแปดสิบแปดหน่วย
จังหวัดลบบุรีครับมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า หน่วย
แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีมีเจ็ดสิบเก้าหน่วย
ลงไปอีกหนึ่งภาคก็คือภาคใต้ของไทยครับ
ภาคใต้เนี่ยโครงการนี้อยู่ที่จังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดพังงานะครับก็อยู่ที่อำเภอตะกัวป่าแห่งละเจ็ดสิบแปดหน่วยรวมทั้งหมดเนี่ย
ที่มีหลายโครงการกันหน่อยและหลายจังหวัดกันหน่อย
ก็คือถัดไปอยู่ภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเชียงเหนือ
มีจำนวนโครงการเกิดมากที่สุดระยะที่ หนึ่ง ก็คือ ห้า โครงการ
หน่วยนะครับได้แก่จังหวัดมหาศาลคาม หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วย
จังหวัดหนองบวนลำพูเป็นโครงการเดียวที่มีสามชั้นเจ็ดสิบสี่หน่วย
แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี สองร้อยสี่สิบสอง หน่วยสุดท้ายครับ
อีก สอง จังหวัดก็คืออุดรธานี ห้าร้อยสี่สิบสี่ หน่วย และสุรินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน่วยครับ
อีกหนึ่งภาคคุณผู้ชมอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทย
แต่ว่าเป็นในส่วนของภาคเหนือตอนล่างก็คืออยู่ที่นครสวรรค์
นครสวรรค์นั้นเป็นโครงการ สี่ ชั้นครับมี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หน่วยนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในพื้นที่ทั้งหมดที่เราบอกไป
กระจายอยู่ตามทั่วทุกภาคของประเทศไทยแบบนี้
ติดต่อไปที่การเคหะแห่งชาติเป็นโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ